คุณผู้ชมมีเหตุการณ์ที่รอปภของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เขาไปแจ้งกับตำรวจแล้วก็ไปแจ้งกับสายใหม่ต้องรอดด้วยค่ะ
เพราะว่าเขาเนี่ยไปเจอกลุ่มชายชะกันอ้างตัวว่าเป็นสายสืบ
จะขอเข้ามาในหมู่บ้านนะคะแต่ว่าเขาขอบัตรประจำตัว
ชายกลุ่มนี้ก็ไม่ให้แล้วก็เลยมีปัญหากันมีปากเสียงกัน
แล้วเขาบอกว่าเขาโดนชายกลุ่มนี้ข่มขู่ค่ะ
ถ่ายเยอะๆเอาไปลงโซเชียลด้วย ถ่ายไว้ พอยัง เอาถ่ายเร็วถ่ายถ่าย ผมได้แจ้งข่มขู่ทำ

ถ่ายฮะมันเป็นกฎ มันไม่มัน
ผมก็ถ่ายปกติ เอาทีนี้เรียกนิติมาผมอยากคุยนิติ เอาแล้ว

หมู่บ้านหลังหนึ่งนะคะย่านวัดลาดประดุกที่นนทบุรี
คลิปนี้รอปภก็เป็นคนถ่ายเอาไว้
แล้วเอาไปร้องเรียนกับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
ก็ขอให้ช่วยตรวจสอบหน่อยว่าผู้ชายสี่คนในคลิป

พ่อบอกกับเขาอ้างกับเขาว่าเป็นตำรวจ
จะเข้าไปตรวจข้างในรอปภก็ต้องขอถ่ายรูปบัตร
แต่ว่าคนกลุ่มนี้ก็ไม่ให้เพราะเขาบอกว่าเป็นบัตรตำรวจนะคะ
เราก็ลงไปในพื้นที่ค่ะไปพบกับคุณยุทธนา
ซึ่งเป็นรอปภหมู่บ้านในคลิปนี่แหละนะคะ
ก็เล่าบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
ผู้ชายสี่คนนี้ขับรถเก่งเข้ามาในหมู่บ้าน
เขาก็ต้องขอแลกบัตรไว้ตามกฎระเบียบของหมู่บ้าน

แต่ทั้งสี่คนก็ไม่ยอมแลกบัตรอย่างเหตุผลที่เขาบอกในคลิปนั่นแหละ
บอกแค่ว่าขอความร่วมมือจะเข้าไปตรวจสอบเหตุในหมู่บ้าน

ทีนี้ก็เลยเกิดการประทะกันไม่พอใจนะคะ
รอปภบอกว่ามีการเปิดเสื้อโชว์ปืนที่เหน็บเอวให้ดู
แล้วก็บอกว่าเลิกงานกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเจอกัน
เนี่ยค่ะแต่ตนเองก็ไม่ได้สนใจและ
ไม่ให้คนกลุ่มนี้เข้าไปในหมู่บ้านนะคะ
หลังจากนั้นคนกลุ่มนี้เข้ามาประชิดตัวเขา

ก็เลยเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไว้

ทำหน้าที่รปภหมู่บ้านแห่งนี้มาเกือบแปดปี

ต้องทำแบบนี้เพราะเกิดอะไรขึ้นมา

แต่ว่าตอนนี้ตนเองหวาดกลัว

ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพบางแม่นางเมื่อเช้านี้ค่ะ

เขาบอกเขาเป็นตำรวจจะเข้ามาขอความร่วมมือ
ผมบอกต้องแลกบัตรเพราะมันเป็นกฎของหมู่บ้านครับ
เขาบอกมันแลกบัตรไม่ได้มันเป็นไอ้นี่ตำรวจนะฮะ
เขาโชว์ปืนให้ดูผมก็เลยรีบ หยิบโทรศัพท์มาจะถ่าย

ไม่ได้เข้าครับเพราะกรรมการบอกให้ไปเอาใบไอ้เนี่ยคำร้อง

ก่อนกลับเขาขู่ผมว่าให้ระวังตัวไว้
เนี่ยค่ะเราไปคุยกับพี่ชายของรปภท่านนี้ค่ะคุณพงศกร
ซึ่งบอกว่าน้องชายเขาเป็นเด็กสมาธิสั้นมาตั้งแต่เกิดค่ะ
ถึงจะพูดช้าแต่คุยรู้เรื่องนะแล้วก็ทำงานหาเลี้ยงตัวมาหลายปี
พอเกิดเรื่องเมื่อคืนนี้เนี่ยตนเองก็ต้องพาน้องไปนอนที่อื่น

และหลังจากไปแจ้งความก็รู้สึกกังวลขึ้นมา
เพราะว่าปรากฏว่าพอไปแจ้งความเนี่ยก็ได้รับการยืนยันว่า
ชายกลุ่มนี้เป็นตำรวจชุดสืบสวนของสภบางแม่นางจริงด้วย
แล้วก็เขาก็กลัวว่าอ้าวเดี๋ยวพอไปแจ้งความ
ตำรวจกับตำรวจคุยกันมันจะชะงักหรือเปล่า

ก็เลยเกิดความไม่มั่นใจขึ้นมาค่ะ
เขาบอกเขาแสดงแล้วแสดงแล้วอย่างเดียวแล้วน้อง
แล้วทางนิติก็คือถ้าไม่ให้ถ่ายเก็บไว้
หรือไม่ไม่ให้เขียนชื่อจดชื่อสสพชัดเจน
เขาก็ไม่ให้เข้าอยู่ดีครับถูกไหมครับ

แต่เขามีปัญหาคนข้างในเข้าไปยิงเข้าไปทำอะไร
น้องผมต้องรับผิดชอบไม่ตายเหรอครับ
จะมาลงกับรปภบอกว่าน้องผมดูหมิ่น
เขาก็ดูหมินน้องผมว่าเป็นแค่ยาม
แต่ยามเนี่ยก็เลี้ยงชีวิตได้หลายชีวิตนะครับผม
รู้สึกเป็นกังวลเพราะว่าขนาดเมื่อวาน
ตอนที่มารับน้องผมก็เห็นรถต้องสงสัยอยู่
ขับวน แล้วก็ออกไป
ผมก็เลยแบบเฮ้ยมันถึงขนาดนี้กันแล้วเหรอ
บ้านเมืองเราจะอยู่กันแบบนี้กันใช่ไหม
ทางนิติเขาก็ชมเชยน้องว่าทำทำงานถูกแล้ว

มอบหมายเข้าไปตรวจสอบเกี่ยวกับอาวุธปืน

พอไม่เข้าใจกันนะคะ เข้าใจผิดกันคือเข้าใจอาจจะ คือต้องต้องน่าจะต้องแบบอธิบายกันนิดนึงอะนะคะ เข้าใจผิดกัน
ใบขอตรวจค้นไหม อะไรอย่างเงี้ยคือรปภก็ทำหน้าที่ของเขาคือทุกฝ่ายก็ทำหน้าที่แต่มันอาจจะมีบางจุดที่เข้าใจไม่ตรงกัน
ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันก็ขอตรวจสอบความชัดเจนก่อนถ้าพบว่าลูกน้องตนเองทำเกินกว่าเหตุก็จะพิจารณาบทลงโทษค่ะ
ส่วนการแก้ปัญหาเนี่ยเบื้องต้นเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับนิติบุคคลของหมู่บ้านทุกโครงการหาข้อตกลงกันว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ครับ
กรณีนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับในหลายหมู่บ้านเหมือนกันนะเพราะรอปภก็ทำหน้าที่ของเขา
แล้วมันแจ้งรอปภหรือเปล่าเขาก็จะได้สบายใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยหรือยังไงนะคะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะเขาบอกเดี๋ยวจะไปคุยกับทางนิตินะคะ
เพื่อหาแนวทางต่อไป
นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เนี่ย
ทางสายไหมต้องรอดก็จะพารอปภคนนี้
มาคุยกับตำรวจที่โรงพักนะคะ
จะได้ปรับความเข้าใจกันค่ะ ครับ